นายกอบดวงมาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหานในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับนายกรุณาทิพย์ธงชัยผู้ควบคุมการจับปลาและดูแลรับเหมาบ่อปลา
เนื้อที่ประมาณ สามสิบหก ไร่ ลึกประมาณ สี่ เมตร
โดยมีเซียนแหมาซื้อบัตรพร้อมกับเสื้อยืดสีส้มคนละห้าร้อยบาทจำนวนกว่าห้าร้อยคน
หลังจากทางโรงเรียนนั้นมีมติให้เปิดรับเหมาลงปลาดังกล่าวเพื่อพัฒนาโรงเรียน
และสระน้ำของโรงเรียนให้สวยงามเป็นจุดเช็คอินต่อไป
โดยผู้ที่จับปลาได้ตัวใหญ่สุดคือปลาบึกน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม
รองลงมาคือปลาชะโดปลาชะโดตัวดำหนัก สิบเก้า กิโลกรัม และปลาดุกหนัก สิบแปด กิโลกรัม

นอกจากนี้ยังมีการซื้อขายกันริมสระน้ำในราคาปลาใหญ่อยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ปลาเล็ก ห้าสิบ บาท
แม่ค้าบางรายก็เหมากลับบ้าน สร้างรายได้ดีแก่เซียนแหแล้วก็ยังได้สมทบทุนพัฒนาโรงเรียนอีกด้วย